นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย
คิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง
ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงครอง
ลงไหลไม้ปองคนปราณี
ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอน
ขาดญาติบิดอนและน้องพี่
บาปกรรมคงมีจำทนระทม